สินมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับถูกฉุดนะฮะขึ้นรถมอเตอร์ไซค์แต่โดนซ้อมจนน่วมแล้วล่ะนะฮะก่อนจะลากขึ้นรถพลเมืองดีเนี่ยเขาเข้าไปช่วยเหลือนะครับ
ล่าสุดตำรวจจับได้แล้วล่ะผู้ชายที่ทำร้ายผู้หญิงแล้วก็ฉุดผู้หญิงขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ไปเนี่ยบอกว่าจะพาไปเที่ยว
จะพาไปเที่ยวเขาพากันแบบนี้เหรอฮะ จากกรณีที่มีคนแชร์นะครับ เรื่องราวเตือนภัยสุภาพสตรีครับ นั่นสิคะ
มีว่ามีคนร้ายเนี่ยดักฉุดผู้หญิงขณะเดินไปซื้อกับข้าวที่ตลาดหนองแซงเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์
แล้วก็ทุบทำร้ายเหยื่อจนน่วมแล้วก็ลากขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปแต่มีพลเมืองดีเห็นเหตุการณ์จึงเข้าช่วยเหลือได้ทันนะครับ
เหตุเกิดคืนวันที่สิบสามธันวาคมที่ผ่านมาล่าสุดเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ตำรวจสามารถตามจับตัวคนร้ายได้แล้วคือนายน้ำเพชรภูรัตน์อายุสามสิบสามปีเป็นอดีตนักมวยไทยครับ
เดินสายชกมวยตามเวทีภูทรตามหมู่บ้านต่างๆแล้วก็ได้รถจักรยานยนต์คันที่ใช้ก่อเหตุด้วย
นายน้ำเพชรรับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุจริง โดยก่อนก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
เสพยาบ้าดื่มเบียร์เข้าไปจากนั้นจึงไปก่อเหตุทำร้ายร่างกายผู้เสียหายนะครับด้วยการตบเข้าที่กกหูครับ

แล้วก็เตะนะครับแล้วก็ฉุดนางสาวเบญจพรเนี่ยขึ้นรถมอเตอร์ไซค์
เขาอ้างบอกไม่เกี่ยวกับผู้หญิงสองคน
ที่ในพื้นที่อำเภอเมืองที่อำเภอยางตลาด

พบว่า โอ้ไม่ไม่อยากให้ทายแล้วนะฮะ
ผมม่วงอีกแล้วครับม่วงจริงครับ
จึงส่งพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
อนาจารเสพยาเสพติดโดนดำเนินคดีสิครับ